เราจะพาไปที่หน่วยเลือกตั้งเขตหกพญาไทย
คนยังทยอยเดินทางไปใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะคะ
เขตนี้เนี่ยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่จะไปใช้สิทธิ์เนี่ยนะ

รัฐทีวีรายงานสดมาจากหน่วยเลือกตั้งที่สิบสามเขตพญาไทค่ะ

ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่สิบสามแขวงและเขตพญาไทซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณปากซอยปฏิพัฒน์สิบสี่นะคะตั้งแต่การสังเกตการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเราก็จะพบว่ามีประชาชนนั้นทยอยเข้ามาเลือกตั้งในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งบริเวณหน่วยนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการปรึกษาหารือกันเพราะว่าในขณะนี้อีก

เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็บอกว่าไม่มีการกระทำความผิดเรื่องของการเลือกตั้งซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าสถานการณ์นั้นก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
เหลืออีกเพียงแค่สิบสามนาทีสุดท้ายนะคะพี่ผู้หญิงคนนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเข้ามาที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบสามแล้วนะคะแต่จากการตรวจสอบพบว่า
ท่านผู้หญิงผู้นี้ค่ะก็น่าจะอยู่ที่อีกหน่วยเลือกตั้งหนึ่งนะคะจึงเดินทางไปตรวจสอบและสุดท้ายก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของความสับสนนะคะในการใช้ สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งนะคะ
ตอนนี้เริ่มมีผู้ใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งทยอยเดินทางมาต้องเรียกว่าตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่สิบสองนาทีสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวค่ะ
เหลืออีกเพียงแค่สิบนาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะสำหรับประชาชนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
และอยู่ระแวกใกล้เคียงกับหน่วยเลือกตั้งสามารถเดินทางเข้ามาใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ
นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากหน่วยเลือกตั้งที่ สิบสาม เขตพญาไทค่ะ